เมื่อวานนี้ทางรปภเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมากจริงนะคะ ในการดูแลลูกค้า ใช่
ท่านนี้ที่กำลังจะเล่าต่อไปเนี่ยชื่อว่าคุณวูด
คุณวุฒิมาจากหัดใหญ่แล้วก็มาที่ห้างแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคือเป็นอีกคนนึงที่ อยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้กับผู้ก่อเหตุมาก
เช่นเดียวกันคืออยู่ในห้องน้ำชายคุณกายแล้วก็ได้รอปภนี่แหละนะครับ
เขาไปบอกเห็นความไม่ปกติแล้วไปบอกรอปภรอปภก็ตะโกน
ให้คนแถวนั้นออกจากห้างแล้วก็หลบไปอยู่ในที่ปลอดภัย
วันนี้เราได้คุยกับคุณคุณวูดนะคะคุณวูดมาจากหัดใหญ่ก็มาเที่ยวกับเพื่อน
จังหวะที่เข้าห้องน้ำเนี่ยคุณวุฒิบอกว่าเจอผู้ก่อเหตุในนั้น
แล้วตอนแรกเนี่ยเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งคุณคุณวุฒิยังคิดว่าเสียงฝ้าแตก
แต่พอมันดังนัดที่สองคราวนี้รู้แล้วว่าตกอยู่ในอันตราย
ก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วมาแจ้งรปภให้ตะโกนบอกคนแถวนั้น
ให้ออกจากห้างให้เร็วที่สุดนะคะเขาบอกตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ ผมได้ไป
เข้าห้องน้ำที่ชั้นเอ็มครับผมก็อยู่อ่างล้างมือที่ริมประตูสุดเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีจะมีเด็กจีนเข้าไปถ่ายหนักหลังจากผมแล้วก็มีนักเรียนรอดอประมาณสามคนจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังคล้ายๆกับลูกโป่งระเบิดครับแต่ว่ามันดังกว่าลูกโป่งแต่เผอิญสายตาผมก็เห็นไปที่โถฉี่ตรงนั้นนะครับใกล้ๆปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็คือใส่เสื้อสีดำกำลังก็คือใช้ปืนนะครับ
ยิงนัดที่สองซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปที่ไหน
ผมก็วิ่งออกไปเลยนะครับหลังจากวิ่งออกไปนะที่ออกไปครับ
ก็จะมีเสียงปืนในนัดที่สองหรือสามดังอีกนะครับในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็คืออยู่ในภาวะตกใจ
แล้วก็ผมก็บอกให้คนที่อยู่รอบบริเวณที่เป็นลานน้ำผู้ตรงนั้นนะครับ
ให้ออกจากห้างพารากอนโดยด่วนที่สุดนะครับ
แล้วก็แจ้งยามให้เป่านกหวีดนะครับ
ถือว่าใกล้ตัวมากจริงอีกคนนึงนะคะ

อันนี้เขาแอบด้วยกันอยู่สิบแปดคนด้วยกัน
คือมาทำมาตกแต่งร้านขายของนะคะ

คิดว่าเสียงดังชุนละมุนเป็นเรื่องปกติ
เพราะห้างนี้คนเยอะแต่ว่าพอดูดีเนี่ย

แล้วอยู่ซ่อนตัวให้เงียบที่สุดค่ะ

หนีแล้วก็ซ่อนซ่อนก็คืออยู่ให้เงียบที่สุด
มืดที่สุดนะคะเพื่อที่จะอำพลางตัวเองปิดบัง
ไม่ให้คนร้ายอยู่ที่อยู่ของเรา